ผมก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าผมก็
มันมีจังหวะที่เราบิดขากัน แน่รู้ดีแล้ว
ไม่ได้ เขินเลยเนี่ยผมอยู่
ผมคุยกับฝั่งนี้ดีกว่าเนอะ อะห้าสี่สามสอง

ผมก็เพิ่งรู้วันนี้นี่แหละว่าพี่มาแซวอะไรกับตะตุ่มตวง
จากรูปวิ่งอะครับ มันก็ไม่ รูปวิ่ง

นี้ผมยืนสัมภาษณ์เนี่ยผมต้องยืนงอตัว

ไม่รู้เหมือนกันคือไอ้รูปที่ลงอะ

มันคงแบบเป็นจังหวะลู่ลมมั้งอะไรอย่างนี้ครับ
จังหวะ วิ่งวิ่งวอร์มอะไรอย่างนี้ครับครับผม

ก่อนที่จะวิ่งมาราทอนอะไรอย่างนี้ครับครับผมแล้วก็ไม่ได้ทันสังเกต
จริงอย่างชุดอย่างอะไรตอนเราใส่เรารู้สึกว่าเราเห็นไหม

คือ สามชั้น คือมีกางเกงในแล้วก็ มันจะมีกางเกงขายาวครับที่เป็นกางเกงแบบรัด
เพราะว่าเวลาวิ่งมาราทอนแล้วถ้าไม่ได้ใส่ข้างในแล้วบางทีแบบวิ่งไปเรื่อยแล้ว ขามันเสียดสีกันแล้วมันแสบ
ก็เลยใส่อันนี้เซฟกันเอาไว้แล้วก็มีกางเกงทับอีกตัวหนึ่งครับผม

คือก็โฟกัสที่การวิ่งแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็

คือชุดวิ่งมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วครับครับผม

ลงแล้วก็ลงไว้เหมือนเป็นคอลเลคชั่นวิ่งของเราอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผม มันมันก็มีคนเอาไปเทียบเนาะกับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ครับ
คือลงรูปเป็นอัลบั้มคือเหมือนกับคนก็จะเห็นน้อยอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

ผม มีคนไปเทียบกับพี่โดมเพราะพี่โดมก่อนหน้านี้ก็วิ่งเหมือนกัน ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน โอ้

ครับผมครับผมของผม ของผมแม่ให้มาน้อยครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่มีเรื่องจะคุยกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยแล้วเนี่ยผมก็ต้องยืนท่านี้

ยังไม่มี

ก็ก็เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม กันต่อไปในงานต่อๆไปดีกว่าครับ ครับผม เอออย่างก่อนหน้านี้มันมีข่าวแบบเรื่องสินสอด คุณแม่แบบเรียกสินสอดเยอะดาราหลาย ๆ คน เรา ครับผม

ว่าคนนี้เราก็รักจริงครับเราไม่ได้มาเล่น

ว่าก็ประหยัดเงินมากขึ้นหมายถึงว่ารู้จัก
อย่างงานต่าง ฮะอะไรนะครับ ก็ด้วยครับครับ
ผมแล้วก็ก็ความจนน่ากลัวครับพี่ครับผม ไม่กังวลเลย
ครับครับผม แสดงว่าคือท่านก็เต็มที่เออท่านก็โอเค

แต่ก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับ

แล้วอย่างเรือนทองเรือนหอต้องแบบสร้างเตรียมหรือยังไงไหมคะ?
คุยกันเบื้องต้นหรือยัง ดูดูดู

ครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ
มันจะเสร็จทันปีนี้เลยใช่ไหม มันจะแต่งปลายปี เออ
คือไม่รู้ว่าจะทันไหม

คือตอนนี้มันก็มันยังตอบอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับครับผม

ก็คงเป็นบ้านปกติ ทั่วไปนี่แหละครับ
ก็จริงแล้วผมว่าแชร์กันครึ่งอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
ก็คือความชอบเขาครึ่งหนึ่ง

เออแบบที่เขานำเสนอมาแล้วมันดี
ที่มันเกิดขึ้นมันโอเคอะไรอย่างนี้ฮะ

ครับผมว่าจะสรุปรวมอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
แต่งานตอนนี้คือเคลียร์ไว้ไหมคะว่าช่วงปลายปีไม่รับหรืออะไรยังไง
งานเหรอครับงานรับปกติครับผมครับผมแต่งงานก็คงใช้วันเดียว
วันอื่นก็รับงานได้ตามปกติอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องมีเคลียร์งานก่อนแต่งหนึ่งเดือนหรืออะไรอย่างนี้คะ
โอ้ไม่ต้องคงคงไม่ขนาดนั้นมั้งครับครับผมก็คงแบบทำงานกันปกติแล้วครับ
จุ๋ยก็ต้องมีรายการมีละครกับพี่บอยปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยที่ที่กำลังถ่ายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม งานเราก็อยู่ในขั้นเตรียมงานถูกไหม
เรื่อยเรื่อยครับเรื่อย
อันนี้ยังไม่ได้ระบุเหมือนกันนะครับว่าเท่าไหร่ดีอะไรอย่างนี้
เราจะไม่เก็บไว้ถามคราวหน้ากันบ้างเหรอครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวข้าวหน้าไปแล้วกัน

โอเคโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค